ที่ชุมพรก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ในบางพื้นที่เหมือนกันนะครับ

คือชาวบ้านเขาต้องทำความสะอาดเป็นรอบที่สองแล้ว
เพราะว่าเมื่อวานค่ะน้ำจากคลองเนี่ย
มันทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านอีก

ตอนนี้น้ำก็ยังท่วมในเขตตัวเมืองอยู่นะคะ
โรงเรียนต้องปิดการเรียนการสอน
ช่วงระยะเวลาช่วงหนึ่งเลย
ผลกระทบจากพายุปลาบึกค่ะยังทำให้มีน้ำท่วมขัง
ในชุมชนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยเฉพาะชุมชนตรงนี้ค่ะเป็นชุมชนหลังเรือนจำเก่า
ชุมชนบ่อทรัพย์ชุมชนเสมาเมืองชุมชนมะขามชุม
แล้วก็ชุมชนย่านชานเมืองตรงที่มันเป็นที่ราบรุ่มต่ำค่ะ
ระดับน้ำที่ท่วมขังมีความสูงประมาณสี่สิบเซนติเมตร

ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ยังลำบากอยู่เลยค่ะ
ทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตการสัญจรไปมา
โดยเฉพาะคนเท่าคนแก่นะคะส่วนใหญ่ออกไปไหนไม่ได้

แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังทำให้เด็กในชุมชนเนี่ย
ไม่สามารถเดินทางไปโรงเรียนได้ค่ะ
ประกอบกับทางราชการเองก็จะต้องใช้โรงเรียนเป็นศูนย์อพยพชั่วคราว
ให้ผู้ที่ประสบภัยที่ยังไม่สามารถกลับบ้านได้เนี่ย

แล้วก็จากการตรวจสอบนะคะก็พบว่าในวันนี้
ยังมีโรงเรียนในอำเภอเมืองห้าแห่ง
ที่ยังต้องปิดการเรียนการสอนอยู่นะคะ
มีโรงเรียนไหนบ้างก็มีโรงเรียนเทศบาลวัดเสมาเมือง
โรงเรียนเทศบาลวัดศรีทวีโรงเรียนเทศบาลวัดเท้าโคตร
โรงเรียนเทศบาลวัดท่าโพ แล้วก็โรงเรียนนานาชาตินครศรีธรรมราช
แห่งนี้วันนี้ยังปิดอยู่นะคะ

พาคุณผู้ชมไปดูที่สุราธานีหน่อย
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่หกบ้านหาดใหญ่
ตำบลชนครามอำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานีเนี่ยนะคะ
ต้องเก็บกวาดต้องถูบ้านกันรอบที่สองค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นมันมีน้ำเอ่อล้นจากคลอง
ท่วมบ้านอีกรอบนึงแล้วชาวบ้านเขาก็ต้องทำความสะอาด
ตามระดับน้ำที่มันค่อยลดลงเพราะว่าไม่ให้เป็นคราบ
น้ำเนี่ยมันมาติดนะคะไม่ให้เป็นคราบ
ถ้าเกิดว่าช่วงเย็นนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าน่าจะสามารถล้างบ้าน
ถูบ้านได้ทั้งหมดเพราะว่าไม่มีฝนตกลงมาอีก
เหลือแค่น้ำที่อยู่บริเวณที่รุ่มทางการเกษตร
พวกสวนปามสวนยางพาราอะไรแบบนี้ยังมีอยู่นะคะ
ส่วนน้ำในคลองเนี่ยน้ำไหลแรงแล้วก็ไหลเร็วค่ะ
แต่ว่าระดับน้ำลดลงเรื่อยโดยมวลน้ำกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ
ก็จะไหลลงสู่ทะเลต่อไปนะคะ ครับ